แน่นอนครับผลงานกับสโมสรเราดูจะเหนือกว่า
แต่เกมระดับทีมชาติที่ผ่านมาไทยเจอเลบานอนในศึกชิงแชมป์เอเชีย
เราแพ้เลบานอนไป สองต่อห้า เป็นฝันร้ายที่นักเตะชลบุรีที่เป็นแกนหลักของทีมชาติ
อยากจะเอาคืนในวันนี้ให้ได้ติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวานกมลไมตรีจิตครับ

ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างทีมชาติไทยกับเลบานอน
เพราะว่าพวกเขาเคยมีความหลังกันมาก่อนครับ
ต้นเส้นทางป้องกันแชมป์สโมสรเอเชียได้สมราคา
ด้วยการชนะรวดสามนัดคว้าแชมป์กลุ่มสี่ยิง ยี่สิบเอ็ด ประตูเสีย ห้า ประตู
ที่จบรอบแรกด้วยผลงานชนะ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยยิงได้ สิบหก ประตูเสีย หก ประตู
โดยเสมอ สอง นัดชนะ สอง นัด ซึ่งทั้ง สอง ครั้งที่คว้าชัย
แต่การพบกันครั้งนี้มีความหมายมากกว่าทุกครั้ง
ไปแบบเจ็บแสบถึง ห้า ประตูต่อ สอง ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่ไต้หวัน
ที่จะล้างตาเอาชนะทีมจากเลบานอนให้ได้เพื่อลบความผิดหวังจากทีมชาติ
เอเชียเราก็จะเล่นรัดกลุ่มในในแบบแผนของเราที่เราเราซ้อมกันมา

ก็คือคือพี่ก็อยากบอกว่ามันก็ไม่ใช่มัน

เราก็จะเล่นเต็มที่เพื่อชัยชนะของสโมสรของประเทศไทยครับ
วันนี้บ่ายสองจะเป็นเวลาฉายหนังภาคต่อระหว่างทีมฟุตซอลไทยกับทีมจากเลบานอน
แต่ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีคงไม่ยอมให้ฉากจบเหมือนในเกมทีมชาติ
เพื่อปูทางสู่การลุ้นแชมป์สโมสรเอเชียสมัยที่สาม
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองยอกยาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย